สวัสดีครับกีฬาช่วงสายวันนี้นะครับ
มาพร้อมกับข่าวฟุตบอลมากมายนะครับ

มีการแข่งขันในคู่วันศุกร์
คู่นะครับเป็นประจำอยู่แล้วในช่วงต้นซีซั่นนะครับ
การเจอกันของทางแบงคอกกับพัทยา

แต่สามารถบุกไปชนะพัทยาในบ้านได้สำเร็จครับ

ยังไม่แพ้ใครในซีซั่นนี้นะครับ

ที่เพิ่งจะหยุดสถิติการชนะรวดสิบห้านัด

แล้วก็ยังไม่แพ้ใครในสี่นัดหลังสุด
เจ้าถิ่นเนี่ยขึ้นนำหนึ่งศูนย์จังหวะนี้แหละครับชยาวัฒน์ศรีนาวงศ์นะครับ
เพื่อนหม่งชงให้แล้วแต่งบอลหนึ่งจังหวะก็กระโดดยิงเลยครับ
นาทีสิบเจ็ดจากนั้นนาทีสามสิบ
เอกชัยสำเรครับไปดึงทางลูเคียนอามาด้าในเขตโทษ
แล้วก็ดูเห็นชัดเจนนะครับว่ามีการดึงจริงๆครับ ให้เป็นจุดโทษลูเคียนยิง สองศูนย์ ครับพัทยา

ครึ่งหลังแบงคอกแก้เกมตรงกลางครับส่งทางปกเกล้าอนันต์กับทางสรวัตรเดชมิตรนาทีห้าสิบเอ็ดก็มาได้ประตูครับ
ไล่มา หนึ่งต่อสอง จากการตามซ้ำของเอกชัยสำเรย์
แก้ตัวสำเร็จนะครับหลังจากที่ทำทีมเสียจุดโทษไปก่อน
และอีกสี่นาทีชวัฒน์ศรีนาวงศ์ครับไปชนวันเดอร์ลุยส์ในเขตโทษ
และเป็นวันเดอร์ลุยส์ที่รับหน้าที่ยิงตีเสมอแบงคอกตามมาสำเร็จครับสองต่อ
นาทีเจ็ดสิบห้าครับแบงคอกมาเหลือสิบคนครับเกมกำลังดีๆอยู่ครับ
ก็รับเหลืองที่สองครับกลายเป็นใบแดงไล่ออก
ย้ายมาแล้วโชว์ฟอร์มเด็ดจริงครับ มีความเร็วแล้วก็จบสกอร์ได้อย่างเฉียบคม
ยังไม่พอครับทดเจ็บนะครับได้ประตูลูกที่สี่จากสุบัญญาปุริสายครับ
สี่ต่อสอง น่าจะกำสามแต้มในมือครับ
แต่พัทยาก็มาทวงคืนได้เหมือนกันนะครับในช่วงทดเจ็บเหมือนกัน
จากฟรีคลิกของจักรพันธ์ไพรสุวรรณครับจบเกมแบงคอกบุกชนะ
พัทยาสี่ต่อสามก็สุดมันครับพัทยาแพ้เป็นเกมแรกในบ้านฤดูกาลนี้
และเกมนี้ครับมาริเอลทอมเบียแนวรับแบงคอกที่มีชื่อติดทีมชาติไทยในชุดคิงส์ครับ
มีอาการเจ็บเข่าแล้วก็ถูกเปลี่ยนตัวตั้งแต่ต้นเกม
สิบเก้านาฬิกาครับสุโขทัยพบกันท่าเรือ
ในรุ่นอายุไม่เกินสิบสี่ปีนะครับ
นาทีที่หกทีมชาวาแก้วนำหนึ่งศูนย์ครับ

รวมถึงทัศนกวีเพชรประสงค์นาที สามสิบหก และณัฐพงษ์ช้างพลีนาที สี่สิบห้า
แซงนำทีมบอลหญิงทีมชาติไทยไปสามต่อหนึ่งครับ

เตรียมทีมเพื่อไปเล่นชิงแชมป์เอเชียลุ้นโควต้าบอลโลกทวงคืนได้จากกาญจนาสังเงินนาทีเจ็ดสิบ
และนิพาวันปัญโยสุกยิงไกลสุดสวยนาที แปดสิบสอง
จบด้วยการเสมอครับ สามต่อสาม
ส่งท้ายโปรแกรมอุ่นเครื่องในไทยก่อนเดินทางไปออสเตรเลียในคืนวันจันทร์ที่จะถึงนี้ครับ
และปิดท้ายย้ำอีกครั้งนะครับโปรแกรมทางหน้าจอไทยรัฐทีวีสัปดาห์หน้าครับ
มีนาคมลุ้นก่อนครับใครจะเข้าชิงครับ
วันที่ สิบห้า มีนาคมนะครับใครที่ชนะเข้าชิงนะครับ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีและผู้แพ้เล่นนัดชิงที่สามครับ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที